เรื่องของสลากดิจิทัลซื้อยัง

ไม่ซื้อเดี๋ยวไม่ทันวันนี้อาจจะยังเหลืออยู่
คุณผู้ชมครับหนึ่งกันยายนเนี่ยนะครับสลากเขาขายแล้วใช่ไหมงวดหนึ่งกันยายน
ปรากฏว่ายอดสิบล้านฉบับตอนนี้ขายไปแล้วเกินครึ่งนะจ๊ะ

นี่แหละฮะพูดถึงสลากงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ
นายลวรนแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพากรนะครับ
ในฐานะท่านเป็นประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
บอกกับทีมข่าวบอกว่าโอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
จำนวนสลากดิจิทัลนะครับที่ขายอยู่ในงวดนี้
ทั้งหมด สิบล้านสามแสนสองหมื่นสามพัน ฉบับ
เริ่มขายตั้งแต่หกโมงเช้าของเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับ
สักห้าโมงเย็นของเมื่อวานทีมข่าวโทรไป
ไปสอบถามยอดขายไปเท่าไหร่แล้วครับ
ขายไปแล้วกว่าหกล้านสองแสนฉบับครับ
โดยมีผู้ซื้อทั้งหมดกว่า แปดแสนหนึ่งหมื่น ราย
เท่ากับว่าสลากดิจิทัลเหลือแค่สี่ล้านฉบับเท่านั้น
คุณผู้ชมและตอนนี้ณเวลานี้อาจจะเหลือไม่ถึงแล้ว
ส่วนงวดวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาครับ

ขายหมดกว่าเก้าล้านฉบับตรวจสอบแล้ว
มีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งเพียงคนเดียว

แล้วซื้อได้ถึงเก้าฉบับ
รับเงินไปทั้งสิ้นห้าสิบสี่ล้านบาทครับ

ห้ามรวมชุดอะ เออ ห้ามรวมชุดอะ นะฮะแล้วทำไมในดิจิทัล

คือถ้าคุณไปกรอกตัวเลข
สมมุติว่าคุณได้เลขมาหกหลักเลย
คุณไปกรอกเนี่ยกรอกเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคุณไปกรอก
ถ้ามันมีตรงกี่ฉบับมันขึ้นมาให้เห็น
คราวนี้อยู่ที่คุณจะเลือกแล้วว่าคุณจะซื้อกี่ฉบับ

แต่ว่าไม่จำกัดจำนวนเหรอในระบบมันไม่ฟ้องเหรอ?
ว่าหนึ่งคนหนึ่งแอคเคาน์เนี่ยห้ามซื้อเลขเดิมเนี่ย

สิ่งที่ปุ้ยพูดเอาลองไปพิจารณาดู

แอปพลิเคชันผมว่ามันทำได้
อ่านี่โอ้โหปุ้ยเสนอดีมากเลย

ถ้าคุณคิดว่าเขาเป็นสิทธิ์ของเขา

เออ นะฮะ ค่ะ